ปรับอารมณ์ไม่ทันแล้วเนี่ย
อยากจะเข้าเรื่องจริงก็เลยโยงมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
วะเอ๊นิดนึงกันละกันที่สวนผลไม้เมืองจันทร์
ของพี่ชาคริสแย้มนามคุณผู้ชมค่ะ

งานนี้พี่ชายคิดไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ
ขนมาเลยจ้าทั้งลูกชายแล้วก็ภรรยาสาวสุดสวยพี่แอนนั่นเองนะคะ

เรียกว่าทำให้บรรยากาศมันคึกคักสุดเลยนะ
เพราะว่าทั้งพี่คิดแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า

โอ้โหก็มีอุปสรรคนิดนึงต่อการเก็บเกี่ยว
เพราะว่าอะไรช่วงนี้ฝนตกไงจ๊ะ
จริงค่ะก็ขายได้นะแต่แอบทำใจเรื่องผลกำไรนิดนึงก็แล้วกัน
รับค่ะว่ามีดราม่าเรื่องของคุณภาพสินค้ามาทางเพจนะคะ

เพราะว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างเดาใจยาก
มันอยู่ในลูกกลมไอ้เราว่าเคาะก็แล้วไอ้เราว่าตรวจแล้ว
เอ้าบางทีเนาะมันก็อาจจะหลุดไปบ้าง
ทั้งนี้ค่ะก็ยังอัปเดตถึงเรื่องที่น้องโพลนั้นต้องไปโรงเรียน
ก็ต้องดูแลเรื่องของโควิดนะคะ
น้องเองเนี่ยก็ชอบจะไปโรงเรียนค่ะ
ก่อนจะบอกว่าตั้งใจอยากจะมีทายาทคนที่สอง

สมหวังนะพี่
มันต้องดูแลประคบประงมหนักกว่าปีปีอื่นปีนี้ทุเรียนจะทำยาก
ปีนี้ค่อนข้างชาติค่อนข้างโหดมาก

เราอยากให้ทุกคนได้กินในราคาที่จับต้องได้

ก็ขอให้ลูกค้าเข้าใจหัวอกของพวกเราด้วย
เราก็พยายามคัดเลือกที่ดีที่สุดนะครับผม

เราก็ไม่ประมาทก็คอยดูแลอย่างมาอย่างนี้
แล้วก็มีแอลกอฮอลพกอยู่ตลอดก็คอยดูแลซึ่งกันและกัน

ไปโรงเรียนไหมครับ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ สนุก

พี่ค่ะขอถามถึงนี่ค่ะคนที่สองแล้ว ก็ก็
อย่างที่บอกพยายามอยู่แต่ก็ยังไม่มาเนอะ

นะคะคือแบบว่าดูภาพพี่คิดในข่าวเนี่ย
ไม่คิดว่าจะมีแบบว่าเห็นภาพนี้
แต่เข้าใจนะว่าที่พี่ชาคิดเขาบอกว่าฝนตกเป็นอุปสรรค
คือถ้าฝนตกเนี่ยอย่างที่ฉันลูกสาวชาวสวน

พอดอกมันร่วงมันจะไม่ออกผล

ฝนตกหนักปุ๊บต้นไม้มันดูดน้ำเยอะจืด

คัดของดีแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเท่านั้น